วันนี้ตำรวจไปปิดล้อมจู่โจมจับผู้ต้องหาคนหนึ่งที่ก่อเหตุยิงสามพี่น้องจนเขาตายหนึ่งเจ็บหนึ่งก่อเหตุที่ชุมพรนะฮะ
แล้วหนีมากบดานอยู่ที่สงขลาไปอยู่ที่บ้านพักคนงานเลี้ยงวัวในสวนปาม
เดี๋ยวไปดูช่วงเหตุการณ์บางช่วงบางตอนกันก่อนนะครับ
แล้วเบ้งไปทำไมเบ้ง พ่อพอแล้วพ่อ
นี่คือวันก่อเหตุนะฮะ ตั้งแต่สองมีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็หนีมา

โวยวายเสียงทะเลาะเสียงร้องไห้

คนถ่ายคลิปก็ตะโกนไปบอกหยุดได้แล้วหยุดได้แล้ว

พรหนีมาอยู่สงขลาวันนี้ถูกตำรวจไปล้อมจับได้นะครับ
นี่ตอนที่ไปจับกลุ่มตัวนะฮะ

ชุดสืบสวนสพพะโต๊ะด้วยนะ
ชุดปราบรามผู้มีอิทธิพลแล้วก็มือปืนรับจ้างในพื้นที่ด้วย
นี่ฮะ มาจับกลุ่มตัว นะ
บ้านพักหลังนี้อยู่ที่ตำบลท่าบอลอำเภอระโนธจังหวัดสงขลานะครับ
ผู้ต้องหาคือนายสมศักดิ์ปานโบชื่อเล่นชื่อโล้น
อายุสามสิบเจ็ดปี มีหมายจับของศาลนะฮะ
หลังจากก่อเหตุยิงคนเจ็บแล้วก็ตายเอาไว้เมื่อสองมีนาคม

ตอนแรกต้องตะโกนบอกให้แฟนเขาออกมาก่อน
แล้วก็เข้าไปคุมตัวนะครับในโล้นหรือว่านายสมศักดิ์
นี่คนนี้นะฮะทุกผู้ชมครับ นี่ที่สักเต็มตัวเลยเนี่ย
สุดท้ายก็ยอมมอบตัวนะครับ ตำรวจก็คุมตัวไปที่สพระโนธ
แต่เขาให้การปฏิเสธข้อหานะ จากระโนดสงขลา ก็ส่งตัวกลับไปที่ต้นทางนะครับ
ที่ก่อเหตุเอาไว้คือสพพะโต๊ะที่จังหวัดชุมพร เพื่อดำเนินคดีต่อ
พฤติการของนายสมศักดิ์เนี่ยเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาขับรถกระบะ
ไปกับภรรยา ไปที่บ้านพักในพื้นที่หมู่ห้าตะบนพระรักษ์อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร
ไปที่บ้านหลังนั้นแล้วไปยิงสามพี่น้องในบ้านหลังนั้นที่เป็นคู่อริกับเขา
ยิงจนหมดแม็กซ์ทำให้นายสิทธิชาติสุขจูเสียชีวิต
นายสิทธิโชคสุขจูบาดเจ็บอีกคนนึงคือนายสุรเชษฐ์สุขจู
รอดตายบุดหวิด นายสิทธิชาติที่เสียชีวิตเนี่ย
ตอนที่ถูกยิงนะฮะพยายามวิ่งหนีตายเข้าไปในบ้าน
แต่ไปล้มลงก่อนก็เลยถูกนายสมศักดิ์เนี่ย
บรรจุกระสุนในรังเพลิงอีกครั้งหนึ่ง
แล้วไปกระหน่ำยิงอีกจนตายคาที่
นี่บ้านหลังเกิดเหตุในวันนั้นนะครับ
นายสมศักดิ์ถูกสารออกหมายจับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ข้อหาพยายามฆ่าด้วยเพราะมีคนเจ็บ
กับคนที่อยู่ในเหตุการณ์อีกคนนึงที่รอดคมกระสุนมาได้
แล้วก็ข้อหาเรื่องของการใช้อาวุธปืน
แล้วก็การครอบครองอาวุธปืนโดยผิดกฎหมาย